ท่านผู้ชมครับติดตามสถานการณ์การชุมนุมของกลุ่มราษฎรที่หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติกันต่อนะครับ
หลังจากที่แกนนำเนี่ยบอกว่าจะฉีดน้ำที่ผสมสีเข้าไปประมาณสองทุ่มยี่สิบ นะฮะ ค่ะ
ขณะนี้เป็นอย่างไรนะครับติดตามจากผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
จะรายงานสดเข้ามาจากพื้นที่นะครับเชิญครับ
พาคุณผู้ชมนะครับมาอีกจุดหนึ่งที่ผมยืนอยู่ขณะนี้
คือแยกเฉลิมเผ่านะครับตอนนี้มีการให้มวลชนนั่งอยู่บริเวณนี้
โดยจะมีการประสัยจากครูใหญ่ขอนแก่นนะครับที่จะประกาศให้กับสื่อ
ให้กับมวลชนได้ฟังหลังจากเวทีใหญ่ด้านในนี้นะครับมีการประกาศยุติการชุมนุมแล้ว
คุณผู้ชมดูบรรยากาศที่แยกเฉลิมเผ่าก่อนนะครับตอนนี้ก็จะเห็นว่ามวลชนได้นั่งลงกับพื้น
แล้วก็มีการปราศัยขึ้นของครูใหญ่ขอนแก่นนะครับที่บริเวณแยกเฉลิมเผ่า
เพราะว่าตอนนี้รถน้ำเมื่อสักครู่นี้ ได้ เคลื่อนนะครับมาที่แยกเฉลิมเผ่าแล้ว
โดยไม่ได้มีการฉีดน้ำเข้าไปยังด้านในแต่อย่างใดมีแต่เพียงการปาสีสาดสี
ปลาขวดน้ำเข้าไปในกลุ่มในสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
ส่วนขณะเดียวกันครูใหญ่ก็ยังคง ปราศัยกันอยู่นะครับ
ที่บริเวณแยกเฉลิมเผ่า กับมวลชนที่นั่งอยู่รอตรงนี้จำนวนมากนะครับ
ส่วนบรรยากาศที่แยกเฉลิมเผ่าขณะนี้ที่บริเวณมุ่งหน้าไปยังถนนอังรีดูนังก็ ยังคงปิดการจราจรนะครับ
เช่นเดียวกับถนนที่มุ่งหน้าไปยังสยาม บี ที เอส สยามตอนนี้ ก็ปิดการจราจรเช่นเดียวกัน
แต่มวลชนจำนวนมากนะครับยังคงนั่งอยู่ นะครับ
ขณะเดียวกันห้างสยามพารากอนยังคงเปิดให้บริการตามปกติเช่นเดียวกับรถไฟฟ้า บี ที เอส สยามนะครับ
ซึ่งประกาศยุติการชุมนุมไปแล้วแต่ว่าครูใหญ่ขอนแก่นยังคงมีการปราศัยอยู่กับกลุ่มผู้ชุมนุมบริเวณแยกเฉลิมเผ่านะครับ
พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
มีทีมข่าวของเราอยู่บริเวณนั้นครับ
คุณผู้ชมครับมาติดตามบรรยากาศด้านหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติกันนะครับ
ซึ่งล่าสุดณขณะนี้ทางกลุ่มแกนนำนั้นได้ประกาศยุติการชุมนุมแล้วเป็นที่เรียบร้อย
แต่ก่อนที่จะประกาศยุติการชุมนุมคุณผู้ชมครับเมื่อช่วงเวลาประมาณสองทุ่มที่ผ่านมาหรือประมาณยี่สิบนาทีที่แล้ว
มีกิจกรรมเกิดขึ้นที่บริเวณด้านหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติณขณะนี้
คือแก่นำนั้นประกาศให้กลุ่มมวลชนแต่ละคนนั้นปาสีที่อยู่ในมือเข้าไปด้านในของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
รวมไปถึงปลาขวดน้ำขวดพลาสติกเข้าไปภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เพื่อเป็นปฏิกิริยาในการโต้ตอบกับทางตำรวจที่มีการสลายการชุมนุมกับกลุ่มผู้ชุมนุมเมื่อวานนี้
โดยขณะนี้คุณผู้ชมครับภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้
กลุ่มมวลชนที่ยังคงมีอารมณ์ยั่วยุนั้นต่างทยอยกันปลาขวดน้ำขวดพลาสติกอุปกรณ์อื่นอื่น
เข้าไปภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับซึ่งภายในนั้นมีตำรวจควบคุมฝูงชนอยู่ภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ประมาณ สองพันหนึ่งร้อย คนที่ตำรวจเกณฑ์มาเพื่อที่จะรักษาความสงบเรียบร้อยภายในสถานที่ราชการข้างในสำนักงานตำรวจแห่งชาติณตอนนี้นะครับ
ถึงแม้ว่าตอนนี้จะมีการประกาศยุติการชุมนุมไปแล้วคุณผู้ชมครับแต่ผมจะพาไปดูบรรยากาศด้านหน้าของป้ายสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับซึ่งต้องบอกแบบนี้ครับว่าตอนนี้นั้นเต็มไปด้วยสีเต็มไปด้วยข้อความต่างๆที่กลุ่มผู้ชุมนุมนั้นนำมาสาดใส่นำมาพ่นใส่บริเวณด้านหน้าของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับซึ่งตรงจุดนี้คุณผู้ชมครับ ต้องบอกว่าสีเนี่ยค่อนข้างที่จะ

เป็นเป็นสิ่งที่กระทบกับกลุ่มผู้ชุมนุมเมื่อสักครู่ที่มีการสาดเข้าไปด้านในนะฮะแต่คุณผู้ชมครับ
อย่างที่ผมบอกไปนอกเหนือจากมีการฉีดสีสาดสีใส่เข้าไปแล้วก็ยังมีการวางดอกไม้จันทร์หรืออุปกรณ์ต่างๆที่ตรงนี้ซึ่งตอนนี้บริเวณด้านหน้าของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินั้นค่อนข้างได้รับความเสียหายเป็นอย่างมากนะฮะเสียหายนี่คือก็มีสีมีอะไรต่างๆที่อยู่เต็มด้านหน้าของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเลยนะครับ ตอนนี้ยังคงมีการปาสีปาอะไรใส่เข้าไปภายในด้านในประตูหนึ่งด้านหน้าถนนพระรามหนึ่งกันอย่างต่อเนื่องนะครับโดยภาพนี้ที่เห็นในขณะนี้
ตอนนี้ถึงแม้ว่าจะมีการประกาศยุติการชุมนุมไปแล้วคุณผู้ชมครับแต่กลุ่มมวลชนที่อยู่บริเวณพื้นที่นี้ยังคงไม่มีการเดินทางกลับนะครับ
แต่ละคนยังคงมีอารมณ์ยั่วยุและเข้ามาภายในของสำนักงานตำรวจแห่งชาติอยู่นะตอนนี้นะครับ
ทางกลุ่มแกนนำบอกก่อนที่จะมีการยุติการชุมนุมนะครับ
บอกนะครับว่าประกาศผ่านเครื่องขยายเสียงบอกว่า
นัดหมายกันมาชุมนุมอีกครั้งในวันที่ยี่สิบห้าพฤศจิกายน
ซึ่งจะมีการไปชุมนุมกันที่บริเวณด้านหน้าของสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์
แล้วหลังจากนั้นเป็นเวลาเจ็ดวันจะมีการชุมนุมอย่างต่อเนื่องเป็นเวลาเจ็ดวัน
ซึ่งทางกลุ่มมวลชนนั้นบอกนะครับว่า
จะมีการชุมนุมไปจนกว่านายกประยุทธ์จันโอชาจะลาออก
แต่จะเป็นสถานที่ใดนั้นให้ติดตามในเพจของกลุ่มเยาวชนปลดแอบ
และกลุ่มของเครือข่ายกลุ่มอื่นที่อยู่บริเวณพื้นที่นี้นั่นเองนะครับ
คุณผู้ชมครับ ด้านขวามือของผมคุณผู้ชมครับจะเห็นนะครับว่ากลุ่มมวลชนนั้น
ยังคงทยอยอยู่บริเวณจุดนี้หลายต่อหลายคนนะครับ
ต่างคนก็ต่างจับกลุ่มที่จะทำกิจกรรมอยู่บริเวณจุดนี้อย่างต่อเนื่อง
ซึ่งถึงแม้ว่าจะยุติการชุมนุมไปแล้วแต่แต่ละคนก็ยังคงไม่ได้เดินทางกลับนะครับ
เดี๋ยวคุณผู้ชมครับบริเวณตรงจุดนี้ตรงรถเครื่องขยายเสียงที่อยู่บริเวณพื้นที่นั้น
แกนนำกลุ่มต่างนั้นก็ยังคงอยู่บริเวณจุดนี้กันอย่างต่อเนื่องนะครับ
ซึ่งภาพที่คุณผู้ชมเห็นจะเห็นนะครับว่ารถเครื่องขยายเสียงของแกนนำที่อยู่ตรงจุดนี้ครับ
ตรงที่ผมสัมภาษณ์น้องรุ้งปรัสยาไปก่อนหน้านี้
ตอนนี้ก็ยังคงมีกลุ่มกาดของแกนนำนั้นคอยที่จะคล้องแขนกันไว้ในลักษณะนี้
เพื่อที่จะไม่ให้ใครเข้าไปใกล้กับรถเครื่องขยายเสียง
ซึ่งรถเครื่องขยายเสียงคันนี้นั้นเป็นรถที่เป็นรถหลักที่ทางกลุ่มผู้ชุมนุมนั้น
นำมาประกาศบริเวณด้านหน้าของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินั่นเองนะครับ
คุณผู้ชมครับนอกเหนือจากบริเวณถนนพระรามหนึ่งด้านหน้าของสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้ว
ยังมีจุดอื่นที่เกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับ
คุณผู้ชมสามารถไปติดตามได้จากคุณกรินกระมุดโยธินที่รอรายงานสดอยู่ครับ
นี่คือพื้นที่ณขณะนี้นะครับ
เท่ากับว่าจะไม่มีการใช้รถน้ำฉีดน้ำผสมสีเข้าไปนะฮะ
ใช่ค่ะมีเพียงการปลาขวดน้ำนะคะ
แล้วก็ลักษณะของขวดน้ำที่มีน้ำผสมสีเข้าไปที่ด้านในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

ด้านในสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลความปลอดภัยอยู่
ครับเดี๋ยวไปติดตามจากคุณคารินกระมุดโยธินนะครับรายงานสดเข้ามาครับ
หลังจากที่กลุ่มราษฎรนะครับได้ทำกิจกรรม Big Surprise ที่บริเวณหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
และตอนนี้นะครับได้ประกาศยุติการชุมนุมแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศบริเวณด้านล่างนะครับ
ที่เป็นบริเวณหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ จะเห็นได้ว่า ในตอนนี้นะครับ
บริเวณป้ายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยได้ถูกสาดเต็มไปด้วยสีในสีต่างๆนะครับ
ซึ่งช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาที่ผ่านมานะครับทางแกนนำนะครับได้ประกาศให้กลุ่มมวลชนนะครับ
ได้เริ่มปาสีและก็พ่นสีสเปรย์นะครับภายในป้ายของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
แต่เน้นย้ำนะครับว่าไม่ให้ ปีนเข้าไปในสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
และก็ยังมีการเน้นย้ำนะครับถึงเรื่องที่จะอาจจะทำแล้วอาจจะเข้าข่ายผิดกฎหมายในบางเรื่องนะครับ
ซึ่งก็แกนนำก็ได้เน้นย้ำด้วยเช่นเดียวกันครับซึ่งบรรยากาศในตอนนี้นะครับมวลชนก็เริ่มทยอยเดินทางกลับกันนะครับ
แล้วก็แกนนำก็ได้ประกาศนะครับว่าขอให้ทุกคนเนี่ยมานัดชุมนุมกันอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้นะครับ
ส่วนทางด้านขวาที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับก็เป็นรถโมบายนะครับที่ก่อนหน้านี้นะครับทางแกนนำนะครับได้ ขึ้นปราศัยนะครับแล้วก็สื่อสารกับมวลชนผ่านรถโมบายเครื่องนี้นะครับ
ซึ่งบรรยากาศในตอนนี้นะครับเรียกได้ว่ามวลชนทุกคนนะครับก็ทยอยเดินทางกลับกันแต่บริเวณประตูของสำนักงานตำรวจแห่งชาติในตอนนี้นะครับ ก็ยังคงเต็มไปด้วยสีและสติกเกอร์ที่มวลชนเนี่ยเตรียมมานะครับ และก็ยังคงมีบางมวลชนบางส่วนนะครับก็ยังคงปาขวดน้ำเนี่ยเข้าไปภายในสำนักงานตำรวจ

ส่วนแล้วแล้วก็ไม่ได้มีการสื่อสารผ่านรถขยายเสียงออกมา กับมวลชนนะครับแล้วก็ที่มีกระแสข่าวออกไปก่อนหน้านี้นะครับว่ามีรถนะครับ Long Range Acoustic Device นะครับหรือรถ แอล แอด นะครับที่จะเป็นรถเนี่ยที่ปล่อยคลื่นเสียงหนึ่งร้อยสามสิบเดซิเบลออกมาเพื่อเป็นการควบคุม การชุมนุมนะครับหากมวลชนเนี่ยยกระดับ

การสลายการชุมนุมบริเวณรอบอาคารรัฐสภาเมื่อวานนี้นะครับ
และตอนนี้นะครับจะเห็นได้ว่านะครับยังมีมวลชนบางส่วนนะครับก็ยังคงขว้างปาข้าวของนะครับเข้าไปด้านในพื้นที่ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติมวลชนบางส่วนครับก็มีการถ่ายรูปเซลฟี่กับป้ายซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเรียกได้ว่าป้ายเนี่ยค่อนข้างจะแตกต่างกันออกไปเยอะพอสมควรเลยนะครับ
กลับมาที่สาระสำคัญของการทำกิจกรรมในวันนี้นะครับซึ่งการทำบิ๊กเซอร์ไพรส์ในวันนี้นะครับทางแกนนำเนี่ยเน้นย้ำครับว่าต้องทำอยู่ภายใต้ข้อกำหนดที่แกนนำเนี่ยได้วางไว้ก็คือการที่จะฉีดน้ำเข้าไปในพื้นที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเท่านั้นแล้วก็จะเป็นการสาดสีไปบริเวณป้ายของสำนักงานตำรวจแห่ง

ให้ทั้งหมดนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่มีกระแสข่าวออกมาจากทางตำรวจนะครับว่า กลุ่มที่ยิงใส่มวลชนกลุ่มราษฎรเนี่ยเป็นคนกลุ่มไหนนะครับจึงไม่มีการยืนยันนะครับแต่ตอนนี้ก็ได้มีการ เรียกได้ว่าเหมือนมีบุคคลที่ต้องสงสัยเนี่ยได้มีกระแสข่าวออกมาแล้วนะครับ ตอนนี้มวลชนบางส่วนนะครับก็ยังคงตะโกนนะครับอุดมการณ์ต่างๆของกลุ่มราษฎรนะครับแล้วก็

ที่สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นะครับและก็จะให้มวลชนเนี่ยได้หยุดพักเป็นเวลาเจ็ดวันและหลังจากนั้นนะครับก็จะเป็นการชุมนุมติดต่อกันทุกวันเจ็ดวันเลยนะครับ ตอนนี้ครับก็ยังคงมีมวลชนบางส่วนนะครับยังนำสีสเปรย์ไปพ่นที่บริเวณป้ายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งทางแกนนำเนี่ยได้เน้นย้ำนะครับว่าขออย่านำสีสเปรย์หรือสี

มานะครับตอนนี้ก็มวลชนก็ทยอยเดินทางกลับกันบางส่วนนะครับแล้วก็มีบางส่วนที่เมื่อสักครู่นี้เนี่ยเข้ามาทำกิจกรรมไม่ถึงบริเวณทางด้านในนะครับก็ยังคงทำกิจกรรมเอาสีสเปรย์เอาสติ๊กเกอร์สัญลักษณ์ของกลุ่มราษฎรนำดอกไม้จันทร์เนี่ยมาติดที่บริเวณรั้วของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
ขณะที่ในตอนนี้นะครับพื้นที่ทางด้านในนะครับทางตำรวจก็ยังไม่ได้มีการเคลื่อนรถฉีดน้ำแรงดันสูง แล้วก็รถบรรทุกนะครับออกจากบริเวณรั้วนะครับต้องให้มั่นใจก่อนนะครับว่ากลุ่มมวลชนเนี่ยเดินทางกลับกันจนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทางตำรวจถึงจะเข้าเคลียร์พื้นที่นะครับซึ่งหลังจากนี้นะครับในวันที่ ยี่สิบห้า นะครับก็จะมีการนัดหมายกันอีกครั้งนะครับที่บริเวณสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นะครับ
สามารถเห็นกิจกรรมของกลุ่มราษฎรได้แทบจะทั้งหมดและก็ทุกความเคลื่อนไหวเลยนะครับ
ตอนนี้มวลชนก็เริ่มที่จะทยอยกลับ
ไม่ได้ประกาศปิดนะครับแต่ก็ให้ทางพนักงานเนี่ย
บางส่วนเนี่ยเดินทางกลับแล้วก็เลิกงานเนี่ย
เร็วกว่าปกตินะครับเช่นเดียวกับในสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
ที่ให้ข้าราชการตำรวจทุกนายนะครับได้เลิกงานเร็วกว่าปกตินะครับ
มวลชนสามารถที่จะใช้พื้นที่แล้วก็จะใช้บริการเนี่ย
เดินเพื่อเดินทางกลับได้โดยมวลชน ก็เดินทางกลับ
และก็กระทำการตามข้อกำหนดที่ทางกลุ่มรัศดรทางแก่นนำนะครับ
เน้นย้ำนะครับว่าขอให้ทำอยู่ภายใต้ข้อกำหนด
และข้อตกลงที่กลุ่มราษฎรเนี่ยได้ตกลงกับมวลชนครับ

คารินกมุโยธินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีครับรายงาน
พาคุณผู้ชมมาดูบรรยากาศอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ที่บริเวณแยกเฉลิมเผ่าขณะนี้นะครับ
ให้คุณผู้ชมดูภาพตอนนี้ยังคงมีรถขยายเสียง
ซึ่งกำลังจะออกจากพื้นที่บริเวณแยกเฉลิมเผ่าแล้วนะครับ
ก็จะเห็นว่าเป็นการเคลื่อนตัวของรถขยายเสียง
ที่กำลังจะออกจากพื้นที่พร้อมกับรถน้ำ
ของราศดรหนึ่งคันนะครับที่อยู่บริเวณนี้
นี่นะครับเป็นภาพล่าสุดที่ยังคงมีกลุ่มผู้ชุมนุม
ปักหลักกันอยู่บริเวณแยกเฉลิมเผ่า
ก็มีรถน้ำหนึ่งคันรถขยายเสียงอีกสองคันนะครับ

โดยรถน้ำเนี่ยนะครับจะมุ่งหน้าเข้าไปทางแยกอังรีดูนัง
ตอนนี้เป็นรถน้ำของราษฎรที่ได้ออกจากพื้นที่แล้วนะครับ
ที่มาช่วยเติมน้ำในการผสมสีในวันนี้

ดูบริเวณแยกอังดีดูนะถนนอังตรีดูนะ
ก็จะเห็นว่ายังคงมีมวลชนอยู่ตรงนี้จำนวนมาก
เพราะว่ามีการมาปิดถนนปิดประตูบริเวณโรงพยาบาลนิติเวชนะครับ
แล้วก็เป็นทางเข้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติบริเวณจุดนี้ด้วย
ขณะเดียวกัน ตรงนี้ยังคงมีมวลชนปักหลักกันอยู่นะครับ
มีหลายคนพยายามที่จะ ฉีดไปบริเวณ เสา ของรถไฟฟ้าสะพานลอยนะครับ
แล้วก็ ให้คุณผู้ชมดูภาพบรรยากาศขณะนี้นะครับ
มีเหตุวุ่นวาย เพราะว่ามีการเข้าไป ส่องเข้าไปที่บริเวณสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็จะ
เห็นว่า มีทางตำรวจนะฮะสังเกตการอยู่บริเวณด้านในสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วย
แล้วกาดพยายามบอกมวลชนนะครับว่าอย่าปาของเข้าไปด้านใน สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
ประกาศว่าอย่าห้ามมวลชนปาของเข้าไปด้านใน
หลังจากมีทางตำรวจเนี่ยนะครับ มีทางตำรวจสังเกตการอยู่บริเวณริมกำแพง
สำนักงานตำรวจแห่งชาติบริเวณแยกเฉลิมเผ่า
แล้วก็มีมีมีการ นี่นะ นี่นะคุณผู้ชมมีเหตุวุ่นวายขึ้นเล็กน้อยนะครับ
โดยมีการพยายามบอกว่าอย่าปาของเข้าไป ในสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
บริเวณประตูแยกเฉลิมเผ่า ขณะนี้
ให้คุณผู้ชมดูภาพสดขนาดนี้นะครับมวลชนยังคงอยู่บริเวณตรงนี้
แล้วก็เริ่มทยอยเดินทางกลับบ้านกันแล้ว
หลังมีการประกาศยุติการชุมนุมนะครับ
แล้วก็ให้มวลชนทยอยเดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัย
ตอนนี้กาดก็พยายามให้มวลชนที่อยู่ตรงนี้เนี่ยอย่าปาสิ่งของเข้าไปด้านใน นะครับ
เพราะว่าวันนี้มาชุมนุมกันด้วยอย่างสันติ
แล้วก็มีการประกาศอย่าปลาของเข้าไปด้านในเนี่ยนะครับ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศอีกจุดหนึ่งนะครับ
ของคุณจิรายุบุญชูเดี๋ยวติดตามกันเลยครับ
ครับคุณผู้ชมครับทันทีที่แก่นำของมวลชนคณะรัศดรหกสาม
ได้มีการประกาศยุติการชุมนุมนะครับ
มวลชนที่เดินขบวนมาถึงยังบริเวณประตูด้านข้างของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
บริเวณถนนอังรีดูนังก็ได้มีการทยอยกันเดินทางกลับบ้านนะครับ
แต่ก็ยังมีมวลชนบางส่วนนะครับที่ยังคงปักหลักอยู่ที่บริเวณประตูทาง
เข้าด้านข้างของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
ได้มีการแสดงกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์
ก็คือการใช้ปืนฉีดน้ำขนาดเล็กนะครับ
ฉีดเข้าไปยังบริเวณตำรวจควบคุมฝุงชนที่อยู่บริเวณด้านในของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
บริเวณด้านข้างของถนนอังรีดูนังนะครับ
ซึ่งณตอนนี้ทางตำรวจได้มีการ ถอนกำลังที่ประจำการอยู่ตรงนี้ออกไปหมดแล้วนะครับ นี่นะครับ
นี่เป็นบรรยากาศที่บริเวณประตูด้านข้างของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
ตอนนี้นะครับตำรวจได้มีการถอยไปตั้งหลักอยู่ที่บริเวณด้านในแล้วนะครับ
หลังจากที่มีการตรึงกำลังเป็นหน้ากระดานอยู่ที่บริเวณประตูด้านข้างของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
ซึ่งสถานการณ์ณขณะนี้นะครับมวลชนได้ทำการถอยออกไปจากบริเวณ ประตูทางเข้าด้านข้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
แล้วก็ได้มีการทยอยเดินทางกันกลับบ้านนะครับ

แล้วก็ยังมีมวลชนบางส่วนนะครับตอนนี้ก็ได้ทยอยกลับบ้านด้วยรถจักรยานยนต์ก็มีนะครับ
แล้วก็ยังมีมวลชนบางส่วนนะครับตอนนี้ก็

ก็มีนะครับเดินทางกลับด้วยรถยนต์ส่วนตัว
ก็มีนะครับซึ่งตรงบริเวณอ่า
แล้วก็ยังมีมวลชนบางส่วนนะครับตอนนี้ก็ได้ทยอยกลับบ้านด้วยรถจักรยานยนต์ก็มีนะครับ
แล้วก็ยังมีมวลชนบางส่วนนะครับตอนนี้ก็ได้ทยอยกลับบ้านด้วยรถจักรยานยนต์ก็มีนะครับ

แล้วก็ยังมีมวลชนบางส่วนนะครับตอนนี้ก็ได้ทยอยกลับบ้านด้วยรถจักรยานยนต์ก็มีนะครับ
แล้วก็ยังมีมวลชนบางส่วนนะครับตอนนี้ก็ได้ทยอยกลับบ้านด้วยรถจักรยานยนต์ก็มีนะครับ
แล้วก็ยังมีมวลชนบางส่วนนะครับตอนนี้ก็ได้ทยอยกลับบ้านด้วยรถจักรยานยนต์ก็มีนะครับ

แล้วก็ยังมีมวลชนบางส่วนนะครับตอนนี้ก็ได้ทยอยกลับบ้านด้วยรถจักรยานยนต์ก็มีนะครับ
แล้วก็ยังมีมวลชนบางส่วนนะครับตอนนี้ก็ได้ทยอยกลับบ้านด้วยรถจักรยานยนต์ก็มีนะครับ
แล้วก็ยังมีมวลชนบางส่วนนะครับตอนนี้ก็ได้ทยอยกลับบ้านด้วยรถจักรยานยนต์ก็มีนะครับ

ที่มาร่วมชุมนุมกันที่บริเวณแยกราชประสงค์นะครับ
แล้วก็ยังมวลชนบางส่วนนะครับตอนนี้ก็ได้ทยอยกลับบ้านด้วยรถจักรยานยนต์ก็มีนะครับ
ตำรวจแห่งชาติก็ได้มีการทยอยเดินกลับ
แล้วก็ยังมวลชนบางส่วนนะครับตอนนี้ก็ได้ทยอยกลับบ้านด้วยรถจักรยานยนต์ก็มีนะครับ
แล้วก็ยังมวลชนบางส่วนนะครับตอนนี้ก็ได้ทยอยกลับบ้านด้วยรถจักรยานยนต์ก็มีนะครับ
ของมวลชนราศดรหกสามเนี่ยครับ
แล้วก็ยังมวลชนบางส่วนนะครับตอนนี้ก็ได้ทยอยกลับบ้านด้วยรถจักรยานยนต์ก็มีนะครับ
แล้วก็ยังมวลชนบางส่วนนะครับตอนนี้ก็ได้ทยอยกลับบ้านด้วยรถจักรยานยนต์ก็มีนะครับ
แล้วก็ยังมวลชนบางส่วนนะครับตอนนี้ก็ได้ทยอยกลับบ้านด้วยรถจักรยานยนต์ก็มีนะครับ
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้นี่เป็นบริเวณอ่า
แล้วก็ยังมวลชนบางส่วนนะครับตอนนี้ก็ได้ทยอยกลับบ้านด้วยรถจักรยานยนต์ก็มีนะครับ
แล้วก็ยังมวลชนบางส่วนนะครับตอนนี้ก็ได้ทยอยกลับบ้านด้วยรถจักรยานยนต์ก็มีนะครับ
แล้วก็ยังมวลชนบางส่วนนะครับตอนนี้ก็ได้ทยอยกลับบ้านด้วยรถจักรยานยนต์ก็มีนะครับ
หลังจากที่ได้มีการแสดงกิจ

แล้วก็ยังมวลชนบางส่วนนะครับตอนนี้ก็ได้ทยอยกลับบ้านด้วยรถจักรยานยนต์ก็มีนะครับ
แล้วก็ยังมวลชนบางส่วนนะครับตอนนี้ก็ได้ทยอยกลับบ้านด้วยรถจักรยานยนต์ก็มีนะครับ

แล้วก็ยังมวลชนบางส่วนนะครับตอนนี้ก็ได้ทยอยกลับบ้านด้วยรถจักรยานยนต์ก็มีนะครับ

แล้วก็ยังมวลชนบางส่วนนะครับตอนนี้ก็ได้ทยอยกลับบ้านด้วยรถจักรยานยนต์ก็มีนะครับ

แล้วก็ยังมวลชนบางส่วนนะครับตอนนี้ก็ได้ทยอยกลับบ้านด้วยรถจักรยานยนต์ก็มีนะครับ
แล้วก็ยังมวลชนบางส่วนนะครับตอนนี้ก็ได้ทยอยกลับบ้านด้วยรถจักรยานยนต์ก็มีนะครับ

มวลชนได้มีการบอกว่าเป็นการแสดง

แล้วก็ยังมวลชนบางส่วนนะครับตอนนี้ก็ได้ทยอยกลับบ้านด้วยรถจักรยานยนต์ก็มีนะครับ

แล้วก็ยังมวลชนบางส่วนนะครับตอนนี้ก็ได้ทยอยกลับบ้านด้วยรถจักรยานยนต์ก็มีนะครับ
แล้วก็ยังมวลชนบางส่วนนะครับตอนนี้ก็ได้ทยอยกลับบ้านด้วยรถจักรยานยนต์ก็มีนะครับ
แล้วก็ยังมวลชนบางส่วนนะครับตอนนี้ก็ได้ทยอยกลับบ้านด้วยรถจักรยานยนต์ก็มีนะครับ
แล้วก็ยังมวลชนบางส่วนนะครับตอนนี้ก็ได้ทยอยกลับบ้านด้วยรถจักรยานยนต์ก็มีนะครับ
แล้วก็ยังมวลชนบางส่วนนะครับตอนนี้ก็ได้ทยอยกลับบ้านด้วยรถจักรยานยนต์ก็มีนะครับ
แล้วก็ยังมวลชนบางส่วนนะครับตอนนี้ก็ได้ทยอยกลับบ้านด้วยรถจักรยานยนต์ก็มีนะครับ
แล้วก็ยังมวลชนบางส่วนนะครับตอนนี้ก็ได้ทยอยกลับบ้านด้วยรถจักรยานยนต์ก็มีนะครับ
เห็นต่างกับอ่า

แล้วก็ยังมวลชนบางส่วนนะครับตอนนี้ก็ได้ทยอยกลับบ้านด้วยรถจักรยานยนต์ก็มีนะครับ
แล้วก็ยังมวลชนบางส่วนนะครับตอนนี้ก็ได้ทยอยกลับบ้านด้วยรถจักรยานยนต์ก็มีนะครับ
แล้วก็ยังมวลชนบางส่วนนะครับตอนนี้ก็ได้ทยอยกลับบ้านด้วยรถจักรยานยนต์ก็มีนะครับ
แล้วก็ยังมวลชนบางส่วนนะครับตอนนี้ก็ได้ทยอยกลับบ้านด้วยรถจักรยานยนต์ก็มีนะครับ

แล้วก็ยังมวลชนบางส่วนนะครับตอนนี้ก็ได้ทยอยกลับบ้านด้วยรถจักรยานยนต์ก็มีนะครับ
แล้วก็ยังมวลชนบางส่วนนะครับตอนนี้ก็ได้ทยอยกลับบ้านด้วยรถจักรยานยนต์ก็มีนะครับ
กลับด้วยเช่นกันนะครับก็ได้มีการเปิดเพลง
แล้วก็ยังมวลชนบางส่วนนะครับตอนนี้ก็ได้ทยอยกลับบ้านด้วยรถจักรยานยนต์ก็มีนะครับ
แล้วก็ยังมวลชนบางส่วนนะครับตอนนี้ก็ได้ทยอยกลับบ้านด้วยรถจักรยานยนต์ก็มีนะครับ
แล้วก็ยังมวลชนบางส่วนนะครับตอนนี้ก็ได้ทยอยกลับบ้านด้วยรถจักรยานยนต์ก็มีนะครับ
แล้วก็ยังมวลชนบางส่วนนะครับตอนนี้ก็ได้ทยอยกลับบ้านด้วยรถจักรยานยนต์ก็มีนะครับ
แล้วก็ยังมวลชนบางส่วนนะครับตอนนี้ก็ได้ทยอยกลับบ้านด้วยรถจักรยานยนต์ก็มีนะครับ
แล้วก็ยังมวลชนบางส่วนนะครับตอนนี้ก็ได้ทยอยกลับบ้านด้วยรถจักรยานยนต์ก็มีนะครับ
แล้วก็ยังมวลชนบางส่วนนะครับตอนนี้ก็ได้ทยอยกลับบ้านด้วยรถจักรยานยนต์ก็มีนะครับ

แล้วก็ยังมวลชนบางส่วนนะครับตอนนี้ก็ได้ทยอยกลับบ้านด้วยรถจักรยานยนต์ก็มีนะครับ

แล้วก็ยังมวลชนบางส่วนนะครับตอนนี้ก็ได้ทยอยกลับบ้านด้วยรถจักรยานยนต์ก็มีนะครับ
แล้วก็ยังมวลชนบางส่วนนะครับตอนนี้ก็ได้ทยอยกลับบ้านด้วยรถจักรยานยนต์ก็มีนะครับ

แล้วก็ยังมวลชนบางส่วนนะครับตอนนี้ก็ได้ทยอยกลับบ้านด้วยรถจักรยานยนต์ก็มีนะครับ